มีการถามว่าถ้าสมมุติมันมีการเปลี่ยนแปลงมันจะมีการโดนปรับไหม
ก็คือไม่ได้โดนปรับแต่มันอาจจะมีผลต่อเรื่องของความน่าเชื่อถือ
ซึ่งอาจจะรวมถึงพื้นฐานในแง่ของความสัมพันธ์นะคะ
คือเราตกลงกับเขาแล้วแล้วเราก็แล้วเราก็ยกเลิกอย่างนี้
คือได้มีการคุยกันเรื่องนี้ในกรรมธิการไหมคะ
เพราะจริงทุกเรื่องเนี่ยนะคะมันต้องละเอียดกว่าตอนที่ออกเป็นข่าวและในแถลงการ
หรือแม้กระทั่งนั่งแถลงข่าวด้วยซ้ำไปในกรรมธิการ
นี่ครับคุณจอมขวัญไม่ได้คุยธรรมดาเนี่ยมีเอกสารลับเนี่ยวันนี้เอามาให้ไทยรัฐทีวี
ก็อันนี้แหละที่ทำให้เป็นปัญหาถูกไหมล่ะ ใช่ไหมคะ
ก็บอกว่ามาดู ก็ต้องบอกว่า แล้วมันมีความเสียหายไหม ที่ต้องแถลงโต้กันเนี่ย
มีความกระทบอะไรกับความสัมพันธ์ระหว่างประเทศไหม ใช่ไหมครับ
กระทบอะไรต่อรัฐบาลไหมจะถูกค่าปรับถูกฟ้องร้องไหม
ถามมาหมดแล้วใช่ไหมคะ ไม่มีครับถามมาหมดแล้ว
อ่างั้นที่ฉันไล่ถาม ตอนที่ กองทัพเรือชี้แจงไม่ได้ไง
ไม่งั้นมติจะออกมาเป็นสี่สี่แล้วครับถูกไหมครับ
ตอนที่กองทัพเรือชี้แจงในในกรรมธิการประชุมเนี่ยนะคะ
คือ เราเราให้ โจทย์เขาว่า ไม่ซื้อหรือซื้อแต่เลื่อนการจ่ายออกไปคะ

คือตอนแรกเนี่ยเราบอกว่าให้ให้ยุติการซื้อไปเลยแต่เขาบอกว่าไม่ได้นะครับ
อย่างนั้นเราก็ขอให้ชะลอให้เลื่อนไปเป็นปีหน้าหรือปีถัดไปถูกไหมครับ
ซึ่งเมื่อปีที่แล้วเนี่ยก็ นายกประยุทธ์ให้เลื่อนก็ยังไม่เห็นปีอะไรเลย
ปีแล้วก็เลื่อนมาทีนึงแล้วนะ ปีหกสามอะสองลำเนี้ยก็เลื่อนมาจากปีหกสาม
แล้วหกสี่เนี่ยก็มีวิกฤตโควิดเนี่ยทำไมจะเลื่อนอีกไม่ได้ถูกไหมครับ
ซึ่งตรงนี้เนี่ยเราก็สามารถที่จะ พูดคุยกับทางจีนเขาได้ว่าวันนี้เรามีปัญหาเรื่องวิกฤตเศรษฐกิจ
เรื่อง ปัญหาเรื่องงบประมาณถูกไหมครับเราก็ขอเขาเลื่อนไปก่อน
คุณจอมขวัญครับการที่คุณไปซื้อของต่างประเทศในเวลานี้ไม่ง่ายนะครับ
เพราะฉะนั้นในกรรมธิการเนี่ยนะคะคืออย่างนี้ค่ะคุณผู้ชมที่เรียนต้องย้ำสสยุทธพงศ
แม้กระทั่งถ้าเราได้คุยกับทางกองทัพเรือเนี่ยเราจะต้องย้ำกันอย่างชัดเจนนะคะว่า
เพราะว่าของบางทีเวลาแถลงสอสอตั้งโต๊ะแถลงข่าวหรือทรตั้งโต๊ะแถลงข่าว
ดิฉันไม่แน่ใจว่าทุกอย่างเหมือนกันกับที่อยู่ในกรรมธิการตอนประชุมไหม
เพราะว่าจริงแล้วสิ่งที่มันจะต้องยืนตามนั้นคือต้องยืนตามการประชุมถูกไหมคะ

เพราะมันจบอย่างเป็นทางการที่นั่นใช่ไหมคะ

เพราะฉะนั้นคือได้มีการถามตอนประชุมแล้วว่าไม่โดนปรับ

วันนี้เขาแถลงมีไหมมีค่าปรับมีค่าฟ้องไหม
โดยที่อันนี้เงื่อนไขอยู่บนว่าเลื่อนไปก่อน
คำว่าเลื่อนไปก่อนคือไม่ได้หมายถึงเลื่อนจ่ายงวดแรก
แต่เลื่อนไปก่อนเดี๋ยวค่อยคุยกันอีกทีอย่างนี้ใช่ไหม
วันนี้เนี่ยยังไม่ได้มีการซื้อขายยังไม่มีสัญญาใดเลย

เดี๋ยวค่อยไปคุยกับเขาอีกทีว่าจะซื้อเขาไหม
พูดภาษาชาวบ้านง่ายวันนี้เหมือนคุณจอมขวัญจะไปซื้อรถ
รถเก๋งคันนึงเนี่ย อ่า ที่โชว์รูมรถเนี่ย
ถ้ายังไม่ไปซื้อปีนี้เนี่ยไปซื้อปีหน้าก็ได้
บริษัทก็มาปรับอะไรไม่ได้เพราะว่ามันไม่ได้มีข้อตกลงว่า
คุณจอมขวัญเนี่ยจะต้องซื้อรถภายในปีนี้
ถ้าไม่ซื้อคุณจอมขวัญยังไม่ได้มัดจำอะไรเขาเลยนะ
ก็คือหมายถึงว่าเดี๋ยวค่อยไปคุยกันอีกที

คือทางทรเนี่ยตอนที่แถลงข่าวเอกสาร
ก็ละเอียดแล้วก็พูดทุกอย่างย้ำละเอียดมากมันตีกลับมาที่สอยุทธพงศ์ได้ว่าตกลง
เรากับเขาเนี่ยเข้าใจตรงกันหรือเปล่าตอนที่คุยกันในกรรมธิการว่าตกลงไอ้ตัวหนังสือที่เรียกเนี่ย
มันเรียกภาษาแบบภาษากฎหมายว่าอะไรกันแน่มันมีผลอะไรกันแน่ที่เราจะไปตรวจสอบเขาว่า
เขาเรียกว่าหนังสือ ผู้รับมอบอำนาจภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า
ถ้าคุณจอมขวัญจำได้เนี่ยผมเนี่ยเป็นคนตรวจสอบการทุจริต
การจัดซื้อรถและเรือดับเพลิงกรุงเทพมหานครจำได้ไหมฮะ
ตอนนั้นเนี่ยที่คุณอภิรักษ์โกศโยธินเป็นผู้ว่ากรุงเทพมหานคร ใช่ใช่ตอนนั้น
เรื่องนี้ก็นำไปสู่การที่คุณอภิรักษ์ลาออกจากผู้ว่ากรุงเทพมหานครนะครับ
ตอนนั้นเนี่ยเป็นการจัดซื้อ รถและเรือดับเพลิง
ระหว่างรัฐบาลไทยกับรัฐบาลออสเตรียออสเตรียที่อยู่ยุโรปนะครับ
ก็ปรากฏว่ามันไม่มีหนังสือไอ้ฉบับที่เรียกว่า Full Power เนี่ยครับ
ผมถึงสงสัยไงครับว่าบอกว่าการซื้อครั้งนี้เนี่ย
มันเป็นการซื้อระหว่างรัฐบาลไทยกับรัฐบาลจีนนะครับ
แต่ปรากฏว่าผมขออนุญาตได้โชว์ เชิญค่ะ
เนี่ยจะได้ให้ท่านผู้ชมทางบ้านได้ดูด้วยนะครับ
เนี่ยเอกสารชิ้นนี้นะครับบอกว่าเป็นเอกสารที่ลับมากนะครับ
ของกองทัพเรือนะครับเนี่ย นะครับ
เอามาที่กรรมธิการนะครับเนี่ยแล้วก็รับมากนะครับ
แต่ตรงนี้เนี่ยบอกว่าช่วยซูมเนี่ยนะฮะบอกว่าเป็น
นะครับ ก็คือเป็นการซื้อขายระหว่างรัฐบาลไทยกับรัฐบาลจีน
ถูกไหมครับ government ทั้งคู่นะครับ นะครับ แล้วใน article หนึ่งเนี่ย ค่ะ
เนี่ยอ่าไม่ได้พูดถึงลำสองลำสามเลยนะอ่าซึ่งอันนี้ที่ที่สอสออธิบายมา
จะบอกว่าคืออันนี้เป็นไปตามที่เราเข้าใจก็คือก่อนหน้านี้
ซื้อลำแล้ว แล้วมันไม่มีผูกพันไม่มีความผูกพันเหมือนเหมือนคุณจอมขวัญ
ไปซื้อรถก็ซื้อทีละคันนะครับอ่าอ่าแล้วก็ไอ้ที่ไอ้ที่ผมเนี่ย
บอกว่าเรื่องนี้มันมีพิรุษมันมีความไม่โปร่งใสเนี่ยนะครับ
ก็บอกว่ารัฐบาลไทยเนี่ยโดยโดยตามหลักในการที่จะไปเซ็น
จี ทู จี เนี่ยนะครับรัฐต่อรัฐเนี่ยคนที่มีอำนาจในการลงนามเนี่ยนะครับ
ก็จะมี ท่านนายกรัฐมนตรีนะครับหรือรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศ
ที่เติมเอสนะครับแล้วต้องมีมติคอลโลมอเนี่ย
มอบหมายให้ไปเซ็นด้วยอืมซึ่งถ้าการซื้อขายเรือดำน้ำลำเนี้ย
มันถูกต้องจริงเนี่ยคนที่จะไปลงนามเนี่ยก็ต้องคือ
ลือชัยรุดดิตนะครับเป็นอ่า
เป็นตำแหน่งนะครับเป็นหัวหน้า เสนาเสนาธิการทหารเรือนะครับ
พลเรือเอกลือชัยรุดดิษฐ์ แล้วพลเรือเอกลือชัยรุดดิษฐ์เนี่ย ค่ะ
เอาอำนาจที่ไหนไปเซ็นในนามรัฐบาลในนามรัฐบาลไทยนะ
เดี๋ยวนะก่อนก่อนที่ฉันจะจะไปจากประเด็นนี้ที่ฉันขอถามก่อนว่า
คือเอกสารทั้งหมดที่กองทัพเรือเอามาให้ที่กรรมธิการเนี่ย
คือเชื่อว่าครบหมดทุกอันแล้วถูกไหมคะ
คือต้องเรียกเอกสารครบหมดทุกอันแล้วถูกไหมคะ
คือก็คือเล่มนี้ที่เอามานะครับถูกไหมครับ
คือเพราะฉะนั้นคือเอกสารจะไม่มีนอกเหนือจากนี้เช่น
อย่างนั้นเท่ากับว่าคุณให้ข้อมูลเท็จกรรมาธิการเนี่ย
เพราะว่าผมทำงานในนามของฝ่ายนิติบัญญัติ

สยุทธพงศ์เรียนขอพักสักครู่เดี๋ยวจะลองต่อสายโฆษกองทัพเรืออีกครั้งนะคะ

ก่อนต่อสายเนี่ยผมนิดเดียวบอ กว่าแล้วบอกว่าฝั่งจีนเนี่ยอืมได้ค่ะอะอะ ได้เลยค่ะ
ที่บอกว่าเป็นรัฐบาลจีนเนี่ยนะครับ
เนี่ยกลายเป็นอาตีที่ไหนมาไม่รู้
มันมันเหมือนกับ ดิฉัน ดิฉันไม่มีความรู้เรื่องการเซ็นลักษณะแบบนี้นะคะ อ่า ทำไมไม่เป็น
แต่เนี้ยลองถามตั้งข้อสังเกตเฉยว่าคือมันมันเป็นในนามหรือเขาเป็นตัวแทน
คือได้อำนาจในการเซ็นอันนี้จากรัฐบาลได้ไหมล่ะ
รัฐบาลนี่เป็นรัฐบาลนะครับ
ถ้ารัฐบาลจีนก็ผู้นำเขาก็ สีเจี้ยนผิงนะครับใช่ไหมถ้าสีเจี้ยนผิงไม่มาเซ็นก็ต้องมอบ
รัฐมนตรีกลาโหมเข้ามาเซ็นดิ อันนี้กลายเป็นอาตี๋จีนกับเซ็นกับพลเรือเอก
อันนี้ก็เลยก็เลยทำให้สสยุทธพงศ์เนี่ยคือยันว่าอันนี้ไม่ได้มีผลอะไรที่จะทำให้ เสียความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ ที่จะทำให้ทรเลื่อนออกไปไม่ได้ ถูก